อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ได้นำสำเนาเอกสารที่เป็นหลักฐานสำคัญ

เพื่อเป็นการแนวทางในการที่จะสืบสวนสอบสวนในคดี
ซึ่งก็มีความเป็นไปได้นะครับว่า
มีขบวนการค้าเสือข้ามชาติ
แล้วก็มีการค้าสัตว์ป่าเกิดขึ้นจริงที่วัด
ขณะที่ในวันนี้ครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้ลงพื้นที่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
เพื่อติดตามความคืบหน้าการทำสำนวนคดีนี้
โดยย้ำว่าให้ทำอย่างโปร่งใสแล้วก็เป็นธรรม

พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการต
การทำสำนวนคดีนี้จากรายงานครับ
รี ประชุมติดตามความคืบหน้า คดีพบซ
เสือจำนวนมากในวัดป่าหลวงตา
มหาบัว อำเภอไซโยก จังหวัด
การทำสำนวนคดีนี้จากรายงานครับ
สงบกรมทหารราบที่ เก้า กองพันที่ หนึ่ง และเจ้าหน้า
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ร่วมประชุม
โดยพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติเปิดเผยว่า
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ความสำคัญกับคดีนี้
และกำชับให้เร่งติดตามขบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่า
โดยให้ตรวจสอบการสืบสวนสอบสวน
ให้โปร่งใสถูกต้องและเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ส่วนการควบคุมดูแลสำนวนให้พลตำรวจตรีสมเกียรติแสงสินสอน
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
เป็นหัวหน้าชุดคณะกรรมการสอบสวน
คือถ้า พนักงานสอบสวนเขา มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
ก่อนหน้านี้นายอดีศรนุษย์ดำรง
รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เดินทางเข้าพบรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อนำข้อมูลเพิ่มเติมทางคดีนี้
ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการของกรมอุทยาน
มอบให้เป็นแนวทางในการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ
โดยมีหลักฐานสำคัญคือสำเนาเอกสารข้อตกลง
ระหว่างเจ้าอาวาสวัดป่าหลวงตาบัวกับประเทศลาว
ในการแลกเปลี่ยนเสือพ่อแม่พันธุ์
ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่ามีขบวนการค้าเสือข้ามชาติ
และมีการค้าสัตว์ป่าเกิดขึ้นจริง
โดยใช้วัดดังกล่าวเป็นสถานที่พักสัตว์ จากข้อมูลของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชพบว่าคดีนี้มีความเกี่ยวโยงกับคดีที่เคยเกิดขึ้นแล้วหลายคดีโดยเฉพาะคดีเสือโคร่งหายจากกรงสามตัว
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ยังไม่มีความคืบหน้า
เชื่อว่าผู้กระทำผิดในคดีนี้
น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกับผู้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์

ที่ตรวจยึดจากวัดป่าหลวงตาบัว

ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

ต้องรอผลการตรวจเสือ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตัว

และอีก สามสิบ ชิ้นส่วนในขวดโหล

ว่าเป็นลูกเสือจากพ่อแม่ที่เลี้ยงไว้ในวัดหรือไม่
คาดว่าจะใช้เวลาหนึ่งเดือนจึงจะรู้ผล
ส่วนสวนสัตว์สาธารณะที่มีเสือโครงทั่วประเทศ
และบางแห่งที่ได้รับอนุญาตให้เพาะพันธุ์เสือโครงนั้น
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ได้ทำหนังสือถึงสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ทั่วประเทศ

หากพบพิรุษว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการลักลอบค้าเสือโคร่ง
กรมอุทยานจะเข้าตรวจสอบอีกครั้ง
และจะดำเนินการตามกฎหมายทันที
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน